ไปดูความขึ้นไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับ
ที่จะลงทำการแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือกครับ

เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมที่สนามออบิต้าสังเวียน

ก็ปรับความคุ้นเคยให้เข้ากับแสงไฟในสนามนะครับ
ซึ่งโค้ชด่วนดันัยศรีวัชราเมธากุลหัวหน้าภูมิสอนก็เปิดเผย
ถึงการพบกับเซอร์เบียทีมอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้
ก็บอกว่าทีมไทยนั้นต้องรักษาเกมและคุณภาพของการเล่นให้ได้นะครับ
เพราะว่าเซอร์เบียเป็นทีมที่มีคุณภาพสูงมีเกมลุกที่หลากหลาย
ไทยต้องทำลายเกมให้ได้ด้วยวิธีของการเสิร์ฟ
ถ้าเสิร์ฟดีก็มีโอกาสที่จะตอบโต้กลับไปได้นะครับ
ส่วนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลังจากรับประทานอาหารเช้าเนี่ย
ทีมสาวไทยก็ได้ประชุมทีมศึกษารูปแบบการเล่นของเซอร์เบีย
ด่วนเองก็มองว่าไทยเสียเปรียบนะในเรื่องของรูปร่างนะครับที่เล็กกว่า
จึงต้องศึกษาและหาช่องทางเอาชนะด้วยรายละเอียดเล็กน้อยเช่น
บล็อกการรองบอลรวมถึงนิสัยบุคลิกของผู้เล่นบางคน
ที่อาจจะหงุดหงิดง่ายต้องใช้จังหวะนี้แหละครับในการที่จะ
หาโอกาสที่จะทำคะแนนรวมไปถึงการขึ้นตีเนี่ยบางทีไม่ต้อง
ตีผ่านบล็อกนะฮะตีกินบล็อกคือตีทัชบล็อกเอาคะแนนแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
กลุ่มนี้ที่ยังไม่เคยผ่านไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้าย
แล้วไทยก็เป็นชาติที่แข่งขันในรอบคัดเลือกระดับโลกมากที่สุด สี่ จาก หก ครั้งหลังสุด
แต่ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายเลยนะครับปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าของไทย
นัดหลังสุดที่ไทยลงแข่งขันในรอบนี้สามารถเก็บชะชนะได้จากการเจอเกาหลีใต้คาซักสถานเปรู
ไทยนั้นชนะทีมจากยุโรปเพียงทีมเดียวจากแปดนัด
ในรอบนี้ก็คือชนะเซอร์เบียนั่นแหละครับในปี สองพันสิบสอง ก็คือ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ
สถิติในการเจอกันครับไทยกับเซอร์เบียในรายการระดับเมเจอร์อื่นนะครับ
เบียชนะไปห้าครั้งไทยชนะไปสี่ครั้งครับ
เซอร์เบียชุดนั้นเนี่ยไม่มีผู้เล่นแกนหลักอยู่ในทีมนั่นเองครับ
อย่าลืมนะครับร่วมเชียร์ครับกับอีกหนึ่งรายการที่ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ก็ติดตามได้ในวันแชมเป็นชิปนะครับ
ก็เป็นคู่มวยมันในศึกวันแชมป์ชิปดาวออฟฮีโร่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ในคืนวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
หรือว่ารับชมทางวันซุปเปอร์แอป ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ